มาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะเป็นข่าวน่ารักกุ๊กกิ๊กของสองแม่ลูกนะคะ
ต้องบอกว่ากุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์แล้วก็น้องเป่าเป่าเนี่ย
ต้องบอกว่าเจ๊เป่าบางพลีของเราไปไหนใครก็รักนะคะ
ไปงานอีเวนต์ที่ไหนใครก็อยากจะไปดูอยากไปสนับสนุนนะคะ
นี่แหละเป็นซุปตาตัวจิ๋วนะคะล่าสุดก็ควงกันมาร่วมงาน
ช่วยเหลือการกุศลนั่นเองร่วมกันกับคุณหนิงปณิตา
แล้วก็ลูกสาวคนสวยน้องนิรินด้วยนะคะแน่นอนค่ะว่าเป็นไปตามคาด
เหล่าแฟนคลับใจบุญรวมไปถึงดารานักแสดง
ที่นำของมาร่วมประมูลเพื่อสมทบทุนล้นหลามเลยทีเดียวนะฮะ
แถมทั้งสองแม่ค่ะก็ยังใจปั้มควักกระเป๋าสมทบทุน
จนทำให้ยอดเนี่ยพุ่งสูงไปถึงเจ็ดแสนบาทเลยทีเดียวค่ะ
หลังจากร่วมทำบุญกันไปแล้วคุณแม่สุดแซ่บกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์
ก็บอกว่าเกี่ยวกับแพลนที่อยากจะยกครอบครัวไปอยู่ที่เมืองจีนใช่ไหม
เพราะว่าตอนนี้คุณสามีเขาก็บินไปกลับถ่ายละครถ่ายละครที่นู่นด้วย
แต่ว่าไม่ใช่จะไปเพื่อแบบตั้งรกรากอย่างถาวรนะคะ
จุดเริ่มต้นหลักเนี่ยเนื่องจากว่าเจ้าตัวเนี่ยสงสารเป่า
เพราะว่าเป่าเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดว่าสังเกตในคลิปหลายคลิปของบ้านนี้นะ
เห็นผู้ชายหนุ่มเกาหลีตามปฏิทินตามรูปภาพเนี่ยเป่าชี้ไปหมด
เพราะคิดว่าเป็นป๊าป๊า ใครหล่อเนี่ยคิดว่าเป็นป๊าป๊าหมดนะฮะ
เปล่ากุ๊บกิ๊บก็เลยสงสารลูกเนาะ
นานทีได้เจอพ่อสิบห้าวันบ้างเดือนนึงบ้างนะฮะ
ที่แล้วนี่กลับมาแค่วันสองวันนี่บินกลับไปอีกแล้ว
แล้วก็เป่าดูท่าจะติดพ่อมากด้วยนะคะ
ส่วนงานที่ประเทศไทยยืนยันค่ะว่าไม่ทิ้งอย่างแน่นอน
นี้แฟนคลับกุ๊บกิ๊บแล้วก็แฟนคลับเจ๊เป่าบางพลียังคงได้เห็นคู่แม่ลูกตามเดิมจ้า
คือเขาเซ็นสัญญาถาวรที่นู่นแล้วค่ะว่าเขาจะต้องอยู่ที่นู่นเป็นส่วนใหญ่
คืออาจจะกลับมาได้แบบน้อยมาก เพราะว่าเขาเซ็นสัญญาไว้ตอนนี้ สาม ปีที่นู่นใช่
แล้วเราก็รู้สึกสงสารลูกเราก็เลยรู้สึกว่าเราจะพยายามลดลดงานที่นี่ลงแล้วก็เพื่อที่จะไปอยู่จีนไปดูแบบว่าคือยังไม่ได้ว่าไปอยู่ถาวรแต่ว่าขอไปดูลาดลาวก่อนว่าอยู่ได้หรือเปล่า
จะให้คำนึงถึงแฟนคลับอาจจะต้องคำนึงถึงเปาก่อน อาจจะต้องคำนึงถึงลูกก่อนว่า แล้วเราเชื่อว่าคนที่รักเปาเปาก็จะเข้าใจ เพราะว่าคนที่รักเปาเปาก็จะรู้สึก happy เวลาที่เห็นเปา happy เวลาที่เห็นเปาอยู่กับพ่ออะไรเงี้ยเขาก็จะรู้สึกดี อืมค่ะ
ช่วงนี้แหละที่คุณพ่อคุณแม่เขาจะสอนนะ

ที่สำคัญเราสองคนด้วยนะคะ